นี่ครับศึกอย่างเป็นทางการนะครับของเราเนี่ยเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง
ก็คุยดาสเนี่ยรองอันดับสามนะครับชาวเม็กซิโกเข็มขัดก็เป็น อ่า
แชมป์โลกนะครับรุ่นซุปเปอร์ไฟเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ที่ว่างของสภามวยโลก
ซึ่งศรีสะเกดเนี่ยเคยเป็นแชมป์มาก่อนนะครับสองสมัยด้วยกันการชกนะครับ
อเมริกาตรงกับช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์เวลาสิบโมงครึ่ง
เพราะว่าเราต่อยเป็นคู่เอกนะครับเวลาประมาณนั้นนะครับ

เทรนเนอร์ป๊อปคุณโชคชัยพิสิทวุฒินัน
แล้วก็เสียหุยคุณสุรชาติพิสิทวุฒินัน
จัดการก็นำแหลมฝึกซ้อมที่ฟิตเน็ตภายในโรงแรมนะครับ

โดยที่ไม่ได้มีการวิ่งนอกโรงแรมเลย
อากาศมันก็ค่อนข้างจะหนาวเย็นเหมือนกันนะครับ

บริหารร่างกายทดสอบน้ำหนักปรากฏว่า
เกินอยู่ สามถึงสี่ ปอนด์เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้เลยนะครับ
เสียหุยก็บอกว่าแหลมเนี่ยซ้อมมีความตั้งใจ
รู้ว่าแฟนมวยชาวไทยตั้งใจนะครับ

ทีมงานสื่อมวลชนท้องถิ่นก็ขอสัมภาษณ์พิเศษ
ป้องกันโควิดสิบเก้าแหลมก็บอกว่า
ไฟล์นี้เชื่อว่าคุยดาสจะมาชกสไตล์เดิม

หนีเขาไว้เขาก็เตรียมแก้ทางมวย
ไว้แล้วนะครับต้องเดินและมั่นใจนะครับ

จะรีบน็อกแน่นอนไม่ปล่อยให้เกมยืดเยื้อครับ

ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นพบกับคาร์ลอสคูเอดาส

ไทยรัฐทีวีสดจากสหรัฐอเมริกานะครับ
ก็ติดตามรับชมตั้งแต่เวลา